อะไรอะคุณ คือหอยเหรอแล้วกระป๋องหอยบึ้มบึ้มแบบนี้ อะไรฮะ
เออเขาบอกหอยดองพอยังไม่ทันเปิดนะบึ้มใส่หน้าเลย
โพสต์คลิประบุข้อความบอกว่าไม่ได้กินดิแต่ร้านค้ารับผิดชอบให้ทุกอย่าง
ปกติร้านนี้อร่อย และสะอาดมากนะครับนี่คุณผู้ชมฮะคือนี่แค่เปิดฝา ค่ะ โอ้
พลาสติกนะฮะยังไม่ทันได้แกะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไม่ได้เปิด ใช่ค่ะ แผ่นอลูมิเนียม ใช่ไหมยังไม่ทันได้แกะไอ้ตัวซีลเลยอะเนี่ย
มันระเบิด นี่มันระเบิดปุ้ม
ขึ้นมาทันทีเดี๋ยวดูนะ นี่เป็นคลิปที่เขามีการใส่เพลงไว้นะ
คือมีสองคลิปแล้วครับที่โพสต์เอาไว้คือตอนแรกเป็นโพสต์คลิปที่ใส่เพลง
คนก็เข้าไปถามบอกมีคลิปที่ไม่ใส่เพลงไหม
คุณเคยเปิดกระป๋องน้ำอัดลมแล้วมันฟู้ขึ้นมาไหม?
เคยแต่อันนั้นเราเข้าใจได้เพราะว่ามันอัดแก๊สไง
แต่อันนี้ไม่ได้อัดแก๊สมันเกิดอะไรขึ้น
หอยแครงที่บรรจุอยู่ในกระป๋องหรือเปล่า

ชาวเน็ตเม้นต์กันหลากหลายเลย
บอกว่าแค่เห็นภาพกลิ่นก็มาทางบลูทูธเลยนะครับ
เจ้าของคลิปก็ตอบกลับไปว่า
ใช่ครับกลิ่นยังเค็มติดจมูกอยู่เลยครับ
คอมเมนต์บอกว่าระบบเปิดฝาอัตโนมัติหรือเปล่า
เจ้าของคลิปบอกไม่ใช่หรอกครับแบบนั้นคงไม่มีแบบนั้นนะครับ
คอมเมนต์ให้ข้อมูลบอกว่าเวลาเปิด
พยายามนำกระปุกไปแช่น้ำเย็นทิ้งไว้ก่อนค่ะ

เพราะความร้อนทำให้มีแก๊สเกิดขึ้นภายในกระป๋อง

ขณะที่อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่คาดว่าน่าจะเป็นร้านค้า
ที่เจ้าของคลิปไปซื้อหอยแคลงกระป๋องนี้มานะฮะ
เข้ามาตอบแบบนี้บอกว่าต้องขอโทษคุณลูกค้าอีกครั้งมากนะคะ
ขอบคุณที่แจ้งมาบอกกันให้แม่ค้าได้แสดงความรับผิดชอบ
แม้มันจะไม่มากมายแต่ก็ยังได้ดูแล

ส่วนเจ้าของโพสต์ตอบกลับไปว่า
ยังเป็นลูกค้าตลอดชีวิตครับเหมือนไม่เป็นไร
แต่ว่าเรื่องนี้มันเหมือนต้องหาคำตอบนะคุณนะ
ว่าหอยที่ถูกดองอยู่ในบรรจุพันธุ์แบบนี้
มันมีสิทธิ์ที่จะระเบิดขึ้นมาขนาดไหนนะคุณนะ
เดี๋ยวไว้เราถามอาจารย์อะไรดีคุณอาจารย์ออสนะ

ค่ะนี่ยังโชคดีไงที่อย่างน้อยคนไม่ได้เป็นอะไร
เขาก็กลัวว่าบางทีแบบมาบึ้มใส่หน้าไอ้ตัวอลูมิเนียม